คุณผู้ชมคะจะบอกว่าตอนนี้ค่ะพี่น้องทางภาคเหนือแล้วก็ภาค อีสานนะ คะบางจังหวัดค่ะประสบภัยน้ำท่วมนั่นเอง อืมค่ะ ใช่
คนบันเทิงอย่างพี่ไทยเอกพันธ์ค่ะไม่หยุดจริงๆไม่หยุดที่จะไปช่วยเหลือจริงๆคุณผู้ชมค่ะ
ก็ขึ้นเหนือลงอีสานนะคะ ล่าสุดค่ะตะลุยไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ โดยเฉพาะที่โรงเรียนนาดีนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเจอปัญหาน้ำป่าไหลบ่าเข้าท่วมโรงเรียนเนี่ยจนจมเลยจนห้องเรียนนั้นเสียหายนักเรียนเนี่ยต้องหยุดเลยทันทีค่ะ
พี่ไทยเอกพันธ์ค่ะกลับมากรุงเทพก็แวะมาเล่าให้ฟังว่าได้นำเก้าอี้เล็กนะจำนวน เก้าสิบ ตัวไปให้น้องๆนักเรียนรวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นขนไปหลายรถตู้เลยค่ะ แล้วก็ส่งมอบให้ถึงที่มีผู้เฒ่าผู้แก่มารอรับของอืม
พี่ไทยค่ะก็ไปสร้างความสุขไปคุยไปหยอกไปเล่นไปป้อน อาหารแบบนี้ ค่ะ ใช่ ค่ะคุณซึ่งวันนี้ค่ะพี่ท็อปนะคะก็แปะมือต่อลงพื้นที่ไปช่วย ค่ะ คือไป ให้กำลังใ จ

น้ำลึกประมาณสองเมตรเกือบสามเมตร

เขื่อนลำพะเพิงนะครับ

เก้าอี้แบบนั่งแล้วแบบเลเชอร์ที่แบบมันมี

ปหนึ่งถึงปสามถูกน้ำพัดเก้าอุ้งเก้าอี้เนี่ยพังเสียหายนะครับ
ให้กำลังใจไปเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเขา
คุณผู้ชมค่ะถ้าใครพอจะหยิบยื่นน้ำใจได้บ้างนะคะ

ถูกต้องนะคะก็ถือว่าพอพี่ท็อปพี่ไทยลงพื้นที่ไป
เหมือนเป็นขวัญกำลังใจให้กับคนนะนะ
ให้เขารู้สึกว่าดีขึ้นมีคนสนใจ
แล้วก็มีเรื่องราวดีเกิดขึ้นในชีวิต
มีคนมาเยียวยาด้วยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้
สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ